คุณผู้ชมครับเราต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าช่วงนี้เขาขอความร่วมมืองดจัดงานรื่นเริงต่าง
ไม่ว่าจะเป็นงานบวชงานแต่งเพราะไม่อยากจะให้คนไปรวมตัวกัน
เพราะเราไม่รู้เลยว่าตอนนี้ใครติดโควิดสิบเก้าแล้วบ้าง
คือหลายข่าวแล้วนะคะที่เราต้องรายงานว่างานแต่งงานสุดท้ายพอจัดไปรื่น
หลังจากนั้นปุ๊บโอ้โหกุมขมับเลยติดแล้วก็มีอะไรอีกอะ
งานปาร์ตี้สังสรรค์วันเกิดใช่ไหม ติด ไอไปรวมตัวไปเดินห้างก็ติดคือออกไปไหนมันก็มีโอกาส ถูกต้องครับ นะ
นครพนมมีผู้หญิงสูงวัยคนหนึ่งพบว่าติดโควิดสิบเก้าแล้วไปร่วมงานแต่งงานหนึ่งมาครับคุณผู้ชม
สุดท้ายต้องกักตัวคนที่ไปร่วมงานนะฮะสามสิบสี่คนนะเพราะว่าเข้าข่ายไปใกล้ชิดกับ เสี่ยง
ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ให้ความร่วมมือมันยังหยุดการแพร่ระบาดไม่ได้

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่นครพนมครับมีผู้ป่วยโควิด๑๙
เป็นผู้หญิงคนหนึ่งอายุหกสิบสามปีเป็นชาวบ้านท่าดอกแก้วตะบนท่าจำปาอำเภอท่าอุเทน
เขาเดินทางกลับจากกรุงเทพไป เพราะว่าที่ทำการปิดก็ต้องเดินทางกลับบ้านไป
ไป๒๐มีนาคมตรวจแล้วยืนยันแล้ววันที่๒๗ว่าติดโควิด๑๙
ก็เลยต้องกักตัวชาวบ้านกลุ่มเสี่ยงกว่า สามสิบ คนพร้อมกับประกาศปิดหมู่บ้านนี้ สามสิบ วัน
แล้วต้องตรวจสอบย้อนหลังไปว่าผู้ป่วยคนนี้ไปไหนมาบ้าง เพื่อเป็นการควบคุมการแพร่ระบาด
ล่าสุดเจ้าหน้าที่สาธารณสุขของอำเภอศรีสงครามเข้าไปประสานกับอสมตำบล นาคำ
ไปตรวจสอบคัดกรองคนในหมู่บ้านบ้านคำสว่างหมู่สองตำบลนาเดือพบว่า
มีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งเป็นญาติของผู้ป่วยแล้วที่สำคัญเป็นเพื่อนฝ่ายเจ้าสาว
ไปร่วมงานแต่งกันในพื้นที่อำเภอท่าอุเทนซึ่งผู้ป่วยคนนี้ไปงานแต่งงานนี้ด้วย
แน่นอนเอาคนที่อยู่รอบตัวสามสิบกว่าคนไปคัดกรองคนที่ไปร่วมงาน
เบื้องต้นคนที่ไปสัมผัสกันยังไม่มีการพบว่าติดเชื้อนะแต่ว่าให้ชาวบ้านในกลุ่มเสี่ยง
จนครบสิบสี่วันทุกคนเลยนะครับ
ส่วนที่ลำปางครับพระครูพิธานนทกิจ
เจ้าอาวาสวัดพระธาตุลำปางหลวงประกาศปิดวัดเป็นการชั่วคราว
นี่วัดนี้นะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป

การจัดกิจกรรมในวัดป้องกันไม่ให้คนไปชุมนุมไปรวมตัวกันเป็นจำนวนมาก
ตามมติของมหาเทรสมาคมเรื่องของการควบคุมการป้องกันการแพร่ระบาดของ
โควิด สิบเก้า นะสำหรับวัดพระธาตุลำปางหลวงมีอายุมากกว่า หนึ่งพันสาม
ร้อยปีแล้วนะครับอยู่ในเขตของอำเภอกเกาะคา
ทุกวันก็จะมีเนี่ยครับนักท่องเที่ยวพุทธศาสนิกชนนะฮะ
คนไทยคนต่างชาติเดินทางเข้าไปกราบไห้บูชาจำนวนมากเลย
ส่วนที่กำแพงเพชรครับวัดวังตะเคียนทองตั้งอยู่ที่ตำบลอ่างทองอำเภอเมืองนะฮะ
ประชาชนก็เดินทางไปทำบุญตักบาทที่วัดนะครับ
หลังจากที่ทางพระแล้วก็เนรงดออกบินทบาท
เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้า
และลดความเสี่ยงจากการติดเชื้อทางวัดก็เลยต้องมีการกำหนดจุดคัดกรองที่หน้าวัด
นี่ก็จะมีอาสาสมัครขึ้นมามีกู้ชีพตำรวจบ้านคัดกรอง
ตรวจวัดไข้กันหน่อยนะครับต่างแล้วก็ให้คนเข้าไปล้างมงล้างมือกันด้วย
ทั้งพระทั้งคนที่เข้าไปใส่บาทก็ต้องใส่หน้ากากอนามัย
ก่อนที่จะเข้าไปภายในวัดนะวัดเองก็มีหน้ากากแจก
มีเจลล้างมือแจกให้กับญาติโยมที่ไม่มีใช้ด้วย นะครับอันนี้ก็เป็นความร่วมมือของทางวัดเขาด้วยนะครับ ค่ะ
คือทั้งภาครัฐภาคประชาชนเองตอนนี้ก็พยายามหามาตรการอย่างเต็มที่ในการป้องกันโควิด สิบเก้า นะคะ
แต่ปฏิเสธไม่ได้คุณผู้ชมค่ะที่พึ่งทางใจมันก็สำคัญ
เรื่องความเชื่อต่างต่างมันแยกออกจากสังคมไทยไม่ได้จริงจริง พาคุณผู้ชมไปดูจังหวัดแพร่กันหน่อยค่ะ ใช่ครับ
ว่าแพร่ทำยังไงให้โควิด สิบเก้า ไม่แพร่ แต่ว่าอันนี้เขาบอกว่าเป็นที่พึ่งทางใจนะคะ
เห็นที่เขาชี้ไหมคะ ใบไม้ใบไม้พื้นบ้านเอามามัดรวมกันหลายใบ ใบอะไร
แขวนไว้หน้าบ้าน มันจะไล่โควิดสิบเก้าออกไป เป็นความเชื่อใช่ไหม
เป็นความเชื่อเป็นพิธีแบบโบราณเลยที่เขาเชื่อกันนะคุณผู้ชม ใบไม้ที่เอามามัดไว้เนี่ยมีใบหนาด
หนามส้มป่อยแล้วก็หนามพุทธาเขาเรียกรวมๆกันว่าสามหมอหรือว่าหมอเท่าค่ะเป็นการปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย
โรคห่าโรคภัยไข้เจ็บต่างๆจะได้ไม่เข้าบ้านในช่วงสถานการณ์แบบนี้ไง นางสาวสมัยสายทองประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลศพสายนะคะ
บอกว่า หมอเท่าหรือว่าสามหมอเนี่ยเป็นใบไม้สามอย่างที่พ่อหมอนับแต่โบราณเขานำมาทำพิธีเช่นเอาไปพรมน้ำมนต์
เอาไปสะดอกเคราะห์เชื่อว่าจะปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายสิ่งไม่ดีออกไปชาวบ้านเขาก็เลยเอามามัดผูกไว้หน้าบ้านเลยค่ะ
ช่วงนี้โควิด สิบเก้า ระบาดนัก ก็จะได้เป็นการสร้างขวัญกำลังใจอะว่าใบไม้เนี้ยมันจะช่วยขับไล่ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายไม่ดีออกไป
อืม
ตั้งตั้งจิตใจเขาให้สบายใจขึ้น ครับ เนาะ
ตอนนี้มันมันเครียดไงเขาก็ทำให้มันสบายใจไง
คืออย่างที่ย้ำไปนะคะว่ามันก็เป็นความเชื่อ
แล้วก็เป็นที่พึ่งทางใจแต่ที่แน่ค่ะ

แต่การปฏิบัติตัวช่วยคุณที่จะไม่ติดจากโควิด๑๙
เก้า และป้องกันการแพร่ระบาดได้แน่
ก็คืองดออกจากบ้านนั่งห่างกันห่างกันต้องห่างกันอย่างน้อยเมตรครึ่งนะคะ
ใช้ผ้าปิดจมูกใส่หน้ากากอนามัยเวลาจะออกจากบ้าน
ใช้ชีวิตประจำวันกินร้อนช้อนใครช้อนมัน
ห่างกันไว้ไม่ต้องสัมผัสกันมาก
อันนี้มั่นใจได้ว่าจะช่วยป้องกันได้แน่นอนถ้าทุกคนทำอย่างเคร่งครัด
คือถ้าเกิดสมมุติว่าเราเอาความเชื่ออย่างเดียวแต่ไม่ปฏิบัติตัวเลยเนี่ย
อันนี้ก็อาจจะไม่ปลอดภัยเหมือนกันนะคะใบไม้อย่างเดียวอาจจะช่วยไม่ได้
แต่ถ้าเราปฏิบัติตัวร่วมด้วยเนี่ยมันก็ได้ทั้งกายทั้งใจเลยนะคะ
ส่วนที่สุโขทัยค่ะชาวบ้านสวรรคโลก
ประหลัดขิกแฝดค่ะขนาดใหญ่มากทาด้วยสีแดง
ผูกด้วยผ้าแพร่สามสีเขียนข้อความลงในกระดาษ
ห้อยที่ประหลัดขิกบอกว่า ชุมชนนี้อากาศร้อนไม่มีแอร์ไม่มีคน
มีแต่ประหลัดคู่นี้ บอก บอกโรคแหละ บอกโควิดสิบเก้าแหละ
อันนี้เท่าที่เขียนไว้ว่าอากาศร้อนอย่ามาประมาณนั้นละมั้งนะคะ
ก็ตั้งประหลัดขิกเอาไว้ตรงทางสามแพร่งนะคะ
ก็ตั้งใจจะบอกโควิดสิบเก้าว่าโอ๊ยร้อนมากเลยไม่มีคนอยู่ไม่ต้องมาออกไป
คือชาวบ้านที่เดินผ่านไปผ่านมาเขาก็

คือบางคนเดินผ่านก็ต้องยอมรับว่าเขาก็งงนะเดี๋ยวก็ยืนมองงง
ประหลัดขิกตามความเชื่ออีสานคือป้องกันผีแม่ม่าย
แม่ม่ายเออแต่ก็คือยังไงดีล่ะ
อย่างที่บอกความเชื่อก็ไม่อยากที่จะก้าวไก่กัน

การติดเชื้อหรือว่าการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ได้ดีที่สุดนะคะ
ถ้าอาศัยความเชื่ออย่างเดียวแล้วไม่มีวินัยกับตัวเองมันก็ลำบากหน่อย นะครับ
ล้างมือบ่อยครับแล้วก็ใส่หน้ากากอนามัยด้วย ใช่ค่ะ